วันนี้กองทัพเรือก็ได้ประกอบพิธีอำลาชีวิตราชการ
ให้กับพลเอกสมหมายเกาตีระนะครับ
ผู้บัญชาการทหารสูงสุดอย่างสมเกียจ

แล้วก็มีเรือหลวงยิงสลุดจำนวน สิบเก้า นัดอย่างสมเกียรติ ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ ผมจึงขอฝากให้พี่น้องกำลังพลเหล่าทหารเรือที่รักทั้งหลาย จงช่วยกันรักษาไว้ซึ่งชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ รวมทั้งแผ่นดินไทยและความเป็นไทยให้คงอยู่ตลอดไป
ผมจะอำลาชีวิตราชการในระยะเวลาอันใกล้นี้ ผมขอขอบคุณด้วยความจริงใจต่อท่านผู้บัญชาการทหารเรือ ผู้บังคับหน่วยกำลังพลหน่วยทหารเรือทุกท่าน
ที่ได้มีส่วนร่วมในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติ
และได้จัดพิธีอำลาชีวิตราชการและสวนสนามทางเรือให้กับผมและคณะในวันนี้
ความในใจของพลเอกสมหมายเก่าตีระผู้บัญชาการทหารสูงสุด
ที่ส่งถึงผู้ใต้บังคับบัญชาและเหล่ากำลังพลทหารเรือทุกนาย
ก่อนที่เขาจะเกษียณอายุราชการในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้
ย้ำให้ทุกคนสามัคคีช่วยกันรักษาชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์เอาไว้
เพราะจะช่วยให้สังคมและประเทศชาติดำรงอยู่ได้
น้ำเสียงอาลัยในชีวิตราชการของนายทหารคนหนึ่ง
ที่จบจากนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ สิบห้า
โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ ยี่สิบหก
ด้วยผลการเรียนในลำดับห้าของรุ่นเข้าสู่เส้นทางเหล่าทหารปืนใหญ่
และเคยดำรงตำแหน่งสำคัญมาแล้วมากมาย
ทางอาจารย์หัวหน้าวิชาโรงเรียนส่งกำลังบำรุงทหารบก

ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา
และตำแหน่งสูงสุดในชีวิตคือผู้บัญชาการทหารสูงสุด
เรือหลวงปิ่นเกล้ายิงสลุดจำนวน สิบเก้า นัด
เพื่อเป็นเกียรติในพิธีอำลาตำแหน่งอย่างสมเกียรติชายชาติทหารไทย

ได้ตรวจพลสวนสนามจำนวนหนึ่งกรงผสม
ที่ประกอบด้วยกำลังพลจากกองเรือยุทธการ
และกำลังทางเรือที่รับการตรวจพล
ซึ่งมีทั้งเรือหลวงมกุฎราชกุมาร

และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้าร่วมพิธี
เพื่อเป็นสิ่งยืนยันถึงความเป็นปึกแผ่น

ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาและจะยังคงเป็นเช่นนั้นตลอดไป